ข้อมูลดี ชี้อนาคต
เรากำลังอยู่ในยุคแห่งความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
การก้าวเข้าสู่สังคมดิจิทัล
ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี นวัตกรรม
พร้อมกับพลังแห่งข้อมูลจำนวนมหาศาล
ไม่ว่าภาครัฐ ภาคธุรกิจเอกชน

จำเป็นต้องมีตัวช่วยสำคัญ
นั่นก็คือข้อมูลสถิติ
เพราะข้อมูลสถิติที่มีคุณภาพ เชื่อถือได้
จะช่วยชี้ชัดถึงแนวทางแก้ปัญหา

และการตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง แม่นยำ
นำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน

ตลอดจนพัฒนาระบบการให้บริการด้านสถิติ

เพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยสู่อนาคต

ร่วมใจให้ข้อมูลกับสำนักงานสถิติแห่งชาติ